มาดูเรื่องนี้คุณผู้ชมอยากให้ระมัดระวังกันหน่อย
เอามาเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์ฝนตกถนนลื่น
ขับรถด้วยความระมัดระวังไม่อย่างนั้นอาจเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหคุณดูอีกทีนะคุณผู้ชม
เตือนให้เป็นอุทาหรณ์จริงดูมอเตอร์ไซคันนั้นนะคะ
ท้ายสะบัดแล้วฟาดมอเตอร์ไซค์เลย
แล้วดิฉันเนี่ยหวาดเสียวแบบสุดๆก็คือจะไปทับเขาซ้ำอีกนั่นแหละ
นี่แหละค่ะลองดูนะคะท้ายมันสะบัดค่ะรถกระบะ
สะบัดมันเหวี่ยงอะคุณลักษณะคงจะถนนลื่นนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในขณะที่ฝนตกลงมาตลอดเลยนะคะ
บนถนนน้ำเนี่ยเจิ่งนองแน่นอนแหละแบบนี้ถนนลื่น
อยู่ตรงบริเวณสะพานคลองเจ้าถนนสุวินทวงศ์ที่ตำบลศาลา

กระบะตู้ทึบสีขาวจริงตอนแรกคุณเห็นใช่ไหมว่าเขาอยู่ในช่องขวาสุด

แล้วอยู่ดีเสียหลักมุน
ท้ายรถกระบะสะบัดถลายชนมอเตอร์ไซค์
คนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
ชื่อคุณสุภาพรอ่อนเจริญอายุสี่สิบสองปี
กระเด็นเลยทั้งคนทั้งรถนะคะ
แล้วก็ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้กับจุดร้านขายวัสดุก่อสร้างค่ะ

มีบาดแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็ขาทั้งสองข้าง

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร

ชื่อคุณธนายศค่ะอายุสามสิบห้าปี

แล้วก็ยอมรับเลยรถมันเสียหลักแหละคุณตำรวจ

ขี่รถมาดีๆก็มาถูกชนแบบนี้
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าแถวนี้เนี่ยมันเกิดเหตุบ่อย
บ่นว่าเมื่อไหร่จะมาซ่อมแซมถนนกันให้เสร็จสักทีค่ะ
ตรงนี้บ่อยมากเลยนะ เมื่อไหร่เขาจะทำถนนสักที โอ้โห อะทีมงานขวัญขอดูอีกสักทีนึง
เพราะเหมือนกับมีคุณผู้ชมสงสัยว่า
หมวกกันน็อกหรือไม่

น่าจะใส่นะครับเพราะว่ามันมีชิ้นเล็กที่มันกระเด็นออกมา

แต่ความแรงตอนที่ฟาดแล้วเกิดอุบัติเหตุ

เมื่อกี้เห็นไวแว๊บเหมือนกับเบาะของมอเตอร์ไซค์

แรงมากสิคะท้ายตรงรถมันสะบัดมาแบบนั้นนะคะ

สรุปคือเธอใส่หมวกกันน็อกโชคดีจริงนะคะ
ที่แค่บาดเจ็บถลอกตามร่างกายเท่านั้น
ตำรวจก็เชิญตัวคนขับกระบะไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ

เดี๋ยวอาจจะต้องมีการดำเนินคดีกันต่อไปล่ะค่ะ

แต่ถ้าเปียกปั๊บเส้นนี้ไม่มีใครคิดว่าจะลื่นขนาดนี้